จ้าคุณผู้ชมช่วงนี้ค่ะไปดูสามสี่พี่น้องสุดสวยกันบ้านนี้เขาสวยจริงสามคน
ที่มีชื่อว่าช่วยเธอได้นะจ๊ะ
โอ้โหเพลงนี้สาวเขามาในแนวแบบแข็งแรงนะ
ดูแข็งแรงขึ้นท่าเต้นอะไรต่างแบบนี้
แล้วก็เตรียมปล่อยออกมาให้แฟนได้ติดตามกัน
วันที่เก้าตุลาคมนี้แล้วนะจ๊ะ
งานนี้ก็มีโอกาสได้เจอกับสาวเนยวรัฐาใช่ไหม
ก็ต้องขออัปเดตถึงแพลนงานแต่งงานงานวิวาหน่อย
คือตอนแรกเนี่ยแพลนเอาไว้ว่าจะจัด
ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

เพราะว่าพิษโควิดก็กระทบกันไปแบบเต็ม
แต่เธอบอกว่าเบื้องต้นก็คือต้องโยกไปปีหน้าเลยอะค่ะ
ตอนแรกโควิดที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะแบบ
เหตุการณ์น่าจะดีขึ้นเริ่มซาซาแล้วก็เริ่ม plan
พอเราเริ่มแพลนเราก็รู้สึกว่าอ้าวมันดูเหมือนจะไม่เป็น

จริงเลิกใหม่ที่ก็ไปหาดูอะค่ะ
แต่ว่าคือเอาจริงยังไม่กล้าฟันทงว่าจะยังไงดี
ตอนเรื่องของตัวเครื่องบินตอนแรกที่บอกว่าจะบินไปที่ออสเตรเลียอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเสียหายไปมากกว่านี้
เจ้าบ่าวเหรอคะเขาก็อยากรีบแต่งอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือเราก็ต้องคุยกันเพราะว่าเราก็ต้องหนึ่งดูสถานการณ์ด้วย
แล้วก็ดูว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง

เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะจัดไปทั้งที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนดันทุลัง
เดี๋ยวได้เลิกเมื่อไหร่ปีหน้ายังไงเดี๋ยวมาบอกกัน
ส่วนน้องสาวค่ะเนยชรัฐาล่าสุดก็เพิ่งจะไปลองชุดแต่งงานมาเหมือนกันเนาะ
เธอก็บอกว่ามีแพลนงานวิวาแล้วจ้าเป็นช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า
ตอนนี้ก็เตรียมงานเตรียมความคืบหน้าไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ชุดก็ประมาณเกือบเหลือเหลือส่งไปปักที่ฝรั่งเศสค่ะ

ไม่ได้เป็นคนชอบอะไรที่มัน เยอะยกเว้นเรื่องชุดอย่างเดียวนะคะวงเล็บ ถ้า
นาคมปีหน้าแต่เนยเนี่ยเลิกเดี๋ยวดูอีกทีไม่รู้แต่งพร้อมกันหรือเปล่าเนาะคู่นี้เนาะ ยินดีแพ็คคู่
กันไปเลยนะคะ ก็เตรียมติดตามผลงานของสามสาวกันได้นะ
ส่วนพิกเล็ตเต้นค่าพี่สาวมากเลยเนาะ สวยจริงสวยสามคนเลยอะ